มาดูกันอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่าทั้งสิบสามคนเนี่ย เป็นใครที่ไหนอย่างไรบ้าง
ส่วนเด็กๆสิบสองคน มีเด็กชายอดุลสามออนอายุสิบสี่ปีเรียนอยู่ชั้นมสองโรงเรียนเวียงพานนะครับ
เด็กชายประจักษ์สุธรรมหรือว่าน้องโน้ต อายุ สิบสี่ ปี เป็นนักเรียนชั้นม สอง โรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์
เด็กชายนัทธวุฒิทาคำทรงหรือว่าน้องเติ้ล อายุ สิบสี่ ปีเป็นนักเรียนชั้นม สอง โรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์
นายพิพัฒน์โพธิหรือว่าน้องนิกอายุสิบห้าปีอยู่ชั้นมสามโรงเรียนบ้านสันทราย
เด็กชายพานุมาตรแสงดี น้องมิกซ์นะครับอายุสิบสามปี เรียนชั้นม หนึ่งโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์นะครับ
เด็กชายดวงเพชรพรมเทพหรือว่าน้องดอมอายุสิบสามปีเรียนอยู่ชั้นมหนึ่งโรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์นะฮะ
แล้วก็มีเด็กชายชนินวิบูลรุ่งเรืองหรือว่าน้องไตตันค่ะ คนนี้อายุน้อยสุดเลยนะคะ สิบเอ็ด ปี เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอนุบาลแม่สาย
เด็กชายเอกรัฐวงสุขจันทร์หรือว่าน้องบิว อายุ สิบสี่ ปี เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง โรงเรียนดรุณราชวิทยา
นายพิรพัฒน์สมเพียงใจหรือว่าน้องไนท์อายุ สิบหก ปี เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์
นายพรชัยคำหลวงหรือว่าน้องตีอายุสิบหกปีเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนบ้านป่ายาง
เด็กชายสมพงษ์ใจวงหรือว่าน้องพงษ์อายุ สิบสาม ปี เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์
และเด็กชายมงคลบุญเปี่ยมอายุสิบสามปีเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านป่าเหมือดค่ะ
และทันทีที่ทราบข่าวนะครับที่ท่านผู้ว่าเชียงรายแถลงข่าวยืนยันว่าทั้ง สิบสาม คนปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ
ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
โดยได้รับความช่วยเหลือจนครบทุกคนปลอดภัยทั้งหมด
เราขอยินดีกับครอบครัวของทั้งสิบสามคน ที่การรอคอยอันยาวนานสิ้นสุดลง
พร้อมกับข่าวดีของคนทั้งประเทศ
เราขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกันค้นหา
รวมทั้งคนไทยทุกคนที่ส่งกำลังใจให้ตลอดมา
สิบสามชีวิตติดอยู่ในนั้นกว่าเก้าวันด้วยกัน
รับในความหัวใจที่กล้าหารของน้องที่ยืนหยัดต่อสู้จนรอดออกมาได้สำเร็จ
ให้มีส่วนร่วมในการเข้าชมเกมรวมทั้งฝึกซ้อมเรียนรู้ศาสตร์ลูกหนังเพิ่มขึ้น
คือภาพนี้มุมหนึ่งเนี่ย เราอุ่นใจสบายใจที่เห็นเขาปลอดภัยดีด้วยความแข็งแรง
อีกมุมหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าหัวจิตหัวใจเขาเนี่ยเก้าวันสิบวันเนี่ยนะ ใช่ สู้จริง
ไม่งั้นอยู่ลำบากนะอยู่ไม่ได้นะ
คือประเด็นสำคัญกว่าร่างกายคือสภาพจิตใจนี่แหละ
คือใจเป็นใจเป็นนายกลายเป็นเบาใช่ไหมคะ
แข็งแกร่งอยู่ด้วยกันก็ช่วยกัน
ใช่ไหมสิบสามคนเนี่ยมีผู้ใหญ่อยู่คนหนึ่ง
สามัคคีกันไปตลอดชีวิตเลยล่ะค่ะ